ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะใครที่มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านอยู่ในความดูแล
ดูแลท่านให้ดีนะคะเพราะผู้สูงอายุหลายคนมักจะป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์
ถ้าออกจากบ้านไปแล้วจะหลงหลงลืมลืม
เช่นเดียวกับอดีตผอโรงเรียนคนนี้ค่ะ
อายุเจ็ดสิบหกปีค่ะคุณตาท่านนี้หายออกจากบ้านไปช่วงเวลากลางคืน ครับ
ญาติออกระดมค้นหาระดมกำลังของชาวบ้านมาแต่หาเท่าไหร่หาไม่เจอ
สงสัยหรือจะเดินตกสระบ่อน้ำไปแล้ว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยรับแจ้งแล้วรีบมาเลยค่ะไปค้นหาค่ะ
ซึ่งคุณตาท่านนี้นะคะชื่อว่านายอุกฤษเหลืองอ่อน
อายุเจ็ดสิบหกปีป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วก็เป็นเบาหวานด้วย
ซึ่งญาติบอกว่าจะต้องฉีดอินซูลินตามเวลาด้วยนะ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวอาจจะมีอาการหน้ามืดเป็นลมได้
หายออกจากบ้านไปบ้านอยู่ที่ตำบลวัดหลวงอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนะคะ
ช่วงกลางคืนซะด้วยค่ะญาติก็คิดว่าอาจจะพลัดตกสระน้ำเก่าข้างทางในหมู่บ้านหรือเปล่า
และตรงนั้นเนี่ยสระมันกว้างเกือบสองไร่เลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการประสานชุดประดาน้ำไปค้นหากัน
ก็มีการให้ญาติเนี่ยไปจุดทูบนี่แหละค่ะ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้ก่อนจะได้ค้นหาเจอ
แล้วก็ลงค้นหาค่ะผ่านไปกว่าสองชั่วโมงไม่มีวี่แววเลยนะคะ
ต่อมาทีนี้ญาติก็เลยเกิดสงสัยในเมื่อหาไม่เจอ
หรือเป็นไปได้ไหมคุณตาอุกฤษอาจจะไม่ได้ตกลงน้ำ
แต่อาจจะเดินเข้าไปในป่าย่าข้างสระน้ำ
เพราะเมื่อก่อนบ้านเก่าเคยอยู่ข้างสระน้ำ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เปลี่ยนแล้วนะคะก็เปลี่ยนการค้นหาค่ะ
ไปดูเลยค่ะนำกำลังไปดูแถวป่าย่าตรงนี้
พบแล้วนี่ไงเจอคุณตานั่งห้อยขาแช่น้ำอยู่
อยู่ในป่าย่าแบบนี้ห่างออกจากบ้านประมาณสักแปดร้อยเมตร
โอ้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะทางญาติเองก็ดีใจกันใหญ่ปฐมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปตรวจอาการ

สาเหตุก็เดาว่าน่าจะมาจากอาการหลงลืมเพราะโรคอัลไซเมอร์นี่แหละ
กู้ภัยก็เลยอยากฝากให้ญาติดูแลให้ใกล้ชิดกว่านี้ค่ะ